ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
คุณนวัดอิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดัง
ซึ่งก็เพิ่งรักษาอาการหายจากโควิดสิบเก้า
วันนี้เดินทางไปที่ศาลนะครับไปยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรี
บอกว่าบริหารการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดล้มเหลว
ก็เป็นการฟ้องตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งหกห้า
ฐานปล่อยประละเลยไม่ดูแลแก้ไขปัญหาและเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
คุณนวัดบอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรง
จากการบริหารสถานการณ์โควิดที่ล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนะ
เพราะว่าเคยร้องขอการฉีดวัคซีนจากรัฐบาลแต่ไม่ได้ฉีดนะ
แล้วก็หลายคนในบริษัทนางงามคุณนวัดก็ติดโควิดนะครับ
การบริหารงานที่ผิดพลาดเนี่ยทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไป
มีผลกระทบหลายอย่าง วันนี้ก็เลยไปยื่นฟ้องเดี๋ยวฟัง
ชาวไทยที่เสียภาษีถูกต้องทุกอย่างแล้วผมเสียภาษีเยอะมากคือมันไม่มีความปลอดภัยสำหรับชีวิตผมก็เลยวันนี้นะฮะถือว่า
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป ผมตัดสินใจลาออกจากการทำงานในวงการบันเทิง ยี่สิบห้า ปี ด้วยรายรับต่อเดือนมหาศาล ก็มีผลกระทบมาจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชาโดยตรง ก็มาฟ้องท่านในมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปล่อยปละละเลย ซึ่งทำให้เกิดผลเสียหายต่อตัวผมครับ ศาลก็นัดฟังคำสั่งว่าจะรับหรือไม่รับฟ้อง
สามสิบสิงหาคมนี้นะครับทุกผู้ชมครับส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ย
คุณศรีสุวรรณจัญญานะครับวันนี้ไปที่บกปอท.
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณตอสปิติพิรมพักดี นะฮะ
บอกว่าตอนที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยเรื่องวัคซีนต่างเนี่ย
แต่มีเนื้อหาเรื่องเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาน้ำไปผสมวัคซีน
ตรงนี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทำให้เกิดความเสียหายนะครับ
ก็เลยไปฟ้องความผิดเกี่ยวกับเรื่องของพรบคอมนะครับท่านผู้ชมครับ
อ้าวนี่นะฮะความเคลื่อนไหว ที่เกิดขึ้นในวันนี้อันสืบเนื่องมาจากเรื่องของวัคซีนผมพยายาม